ติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐนะฮะติดตามกรณีหมุดหมายที่หายไปนะฮะ
อืมค่ะหายไปคือช่วงตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ไปดูตีห้าที่ท้องสนามหลวงก็ไม่เห็นแล้ว
แล้วก็วันนี้ทางกรมศิลป์
เขาก็ส่งเจ้าหน้าที่แจ้งความเอาผิดแกนนำ
ที่มีการมาปักหมุดที่บริเวณท้องสนามหลวงด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นบรรยากาศช่วงย่ำรุ่ง
ก็คือหกโมงสามสิบเก้านาทีของเมื่อวาน ยี่สิบกันยายนเนี่ยนะคะใช่ครับ
ที่กลุ่มแกนนำเนี่ยเขามีการมาปักหมุดที่บริเวณท้องสนามหลวง
ซึ่งก็เป็นกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุม
หมุดนี้เนี่ยเขาเรียกว่าหมุดคณะราษฎรหรือว่าหมุดคณะราษฎร
หมุดที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หมุดคณะราษฎรปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ
ใช่ค่ะก็เพื่อเป็นสัญลักษณ์สิ่งที่กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยนะคะ
เขาเรียกร้องแล้วเมื่อตอนเช้าเนี่ย
ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่ท้องสนามหลวงไปตรวจสอบดู
ปรากฏว่าหมุดนี้ถูกถอดออกไปจากพื้นที่ท้องสนามหลวงแล้ว
คือเอาเป็นว่าเมื่อวานก็มีคนมาต่อคิวในการถ่ายรูปหมุดสีทอง
ที่ถูกปักไว้ตรงนี้นะฮะเรียงคิวถ่ายกันเยอะเลย
แล้วก็ตอนคืนทางกรุงเทพมหานครเขาก็ปิดกั้นพื้นที่แน่นอน
เพราะว่าพื้นที่ท้องสนามหลวงมีช่วงเวลาในการเปิดปิดนะครับ
แล้วก็ปิดกั้นพื้นที่ไว้ทั้งคืน พอตอนเช้าเนี่ยนะฮะเขาปิด
เขาปิดตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีห้า คือทั้งคืนนะฮะพอตอนเช้าเนี่ยปรากฏว่า
คนก็เข้ามาใช้บริการพื้นที่ท้องสนามหลวงจะออกกำลังกายบ้าง
เดินเล่นบ้างอะไรก็ตามหรือว่าจะมาถ่ายรูปที่หมุด
ปรากฏว่าเห็นสภาพเดิมที่เคยปักหมุดไว้เมื่อวานกลายเป็นแบบนี้ฮะ
โบกปูนใหม่แล้วเขาบอกว่าปูนยังเปียกอยู่เลย
ยังไม่แห้งเหมือนกับว่าเพิ่งเทไม่นาน
เพราะว่าตอนแรกที่ไปถามทางรอปภที่เขาเฝ้าตรงทางเข้า
ก็ถามแหละว่าหมุดเขาปักอยู่ตรงไหน
ผมเพิ่งเปลี่ยนเวรมาเหมือนกัน
แต่นี่เป็นภาพล่าสุดเนี่ยนะคะ
ส่วนทางด้านนายประทีปเพ็งตะโกอธิบดีกรมศิลปากร
ก็เลยมีการมอบหมายให้นายสถาพรเที่ยงธรรม
ไปแจ้งความที่สนชนะสงคราม
คือไปแจ้งความจะเอาผิดกับแกนนำแล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุม

เพราะว่ามีการไปใช้พื้นที่สนามหลวงในการทำกิจกรรม
ในการปักหมุดคณะราชหมุดที่สองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
และการกระทำแบบนี้ค่ะถือว่ามีความผิด
ตามพรบโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปะวัตถุ
และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติปี สองพัน
คือในมาตรา สามสิบสอง ในพรบโบราณสถานโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ
และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติปี สองพันห้า
แก้ไขเพิ่มเติมปีสามห้าเนี่ยนะคะ
ระบุเอาไว้แบบนี้เลยคุณผู้ชมว่าผู้ใดไปบุกรุกโบราณสถาน
หรือทำให้เสียหายทำลายทำให้เสื่อมค่า
หรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งโบราณสถานมีโทษนะคะ
โทษก็คือจำคุกไม่เกินเจ็ดปี
หรือว่าปรับไม่เกินเจ็ดแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ครับ
ทีนี้ ถ้าเกิดมีการไปกระทำความผิดตามวรรคหนึ่ง
เป็นการกระทำต่อโบราณสถานที่มีการขึ้นทะเบียน
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาท

เอาง่ายนะคุณคือเขาแบ่งเป็นสองความผิดแบบนี้
เรื่องของการบุกรุกทำให้เสียหาย
นั่นหมายถึงกรณีที่ผู้ชุมนุม เข้าไปชุมนุมในพื้นที่ของท้องสนามหลวง
ซึ่งเป็นโบราณสถานอันนั้นความผิดตามพรบโบราณสถาน ในข้อหาที่หนึ่ง
ส่วนข้อหาที่สองที่กรมศิลปากรเขาจะเอาผิด
ก็คือเรื่องของการทำลายทำให้โบราณสถานเสื่อมค่า
นั่นหมายถึงการขุดการเจาะตรงพื้นปูนนี่แหละฮะ
เพื่อวางแล้วก็ปักหมุด

ดังนั้นเขาเลยแยกเป็นสองข้อหาก็คือบุกรุกกับสองทำลาย
อันนี้ที่กรมศิลป์เขาชี้แจงออกมา
เพราะว่าถือว่าเป็นโบราณสถานที่สำคัญก็คือสนามหลวง
ถูกต้องตรงพื้นปูนซีเมนนี้คือลักษณะการเจาะ

แล้วก็เอาหมุดที่ขนาดประมาณ สิบเอ็ดจุดหก นิ้วใส่ลงไป
หมุดก็เป็นวงกลมแล้วก็โดยรอบที่เหลือเนี่ยก็คือใส่ปูนโบกเอาไว้
เพราะว่าจุดที่มีการเทปูนกันเนี่ยคือเป็นการเทปูนครั้งสมัยมีพระราชพิธี

ใช่ฮะก็มีการปรับพื้นที่ของท้องสนามหลวง
แต่ทีนี้มาถูกขุดใหม่อีกครั้งเขาก็เลยแจ้งความเอาผิดนะครับ
แต่คราวนี้มีความเคลื่อนไหวของแก่นำผู้ชุมนุม
เมื่อเช้านี้นะฮะทางด้านของแก่นำผู้ชุมนุมนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นนายอานนท์นำพา นายพริษฐ์ชิวรักษ์หรือว่าเพนกวิน
แก่นำกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตย
แล้วก็ไม้พานุพงศ์จาดนอกหรือว่าไม้ระยองนะครับ
ก็ปรากฏว่าวันนี้พนักงานสอบสวน
สำนักงานอายการพิเศษฝ่ายคดีศาลแขวงสามดุสิต
นัดทั้งหมดทั้งมวลเพื่อจะส่งสำนวนอัยการ
กรณีการจัดการชุมนุมปราศัยไม่ใช่เมื่อวานนะ

เป็นการจัดชุมนุมปราศัยหน้ากองบัญชาการกองทัพบก
เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา
ในข้อหาฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
ความผิดตามพรบจราจร
และพรบควบคุมการโฆษณาด้วยเครื่องขยายเสียง
เราก็ต้องแยกกันแล้วว่าตำรวจเขาจะตามมาในข้อหาอะไรบ้าง
ข้อหานี้เป็นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม
ส่วนการชุมนุม สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายนนี้
ก็ยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่ทั้งแก่นำได้เดินทางไป
แต่ว่ามีการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของหมุดที่หายไป

ใช่ตอนประมาณสิบเอ็ดโมงที่ให้สัมภาษณ์
แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับหมุดแล้วก็พูดถึงแนวทางต่อไปด้วยนะว่าทางแกนนำเนี่ยจะทำยังไงกับหมุดต่อ
แต่ว่าอารมณ์ของการให้สัมภาษณ์ของเพนกวินเนี่ย
ก็ลักษณะคืออารมณ์ค่อนข้างดี คือใจเย็น
บอกผมไม่คิดอะไรมากเลยเรื่องของหมุดที่หายไป
แต่เดี๋ยวสักครู่คุณผู้ชมติดตามข่าวกับเรา

เขาจะพูดว่าอะไรเกี่ยวกับหมุดที่หายไปบ้าง
นี่เพราะมีการไปถามด้วยไงว่าตอนแรกก็มีการสาบแช่งเอาไว้
เสื่อมลาบเสื่อมยศเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ

หมุดคณะราษฎรปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่หายไป
จากพื้นที่ท้องสนามหลวงแกนนำได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะ
แต่ว่าจริงแล้วเมื่อวานแกนนำก็พูดถึงเรื่องของการจะรื้อถอนหมุด
ด้วยน้ำเสียงที่เข้มข้นเลยนะเมื่อวานบอกว่า
ถ้าบรื้อไปเราก็ปักใหม่ได้
อันนี้หลายคนก็จับตามองว่าถ้าถูกรื้อจริงเนี่ย
จะมีการเอามาปักใหม่ทำใหม่หรือเปล่า
แต่วันนี้ท่าทีของแกนนำซอฟต์ลง
ซอฟต์ลงน้ำเสียงผ่อนคลายขึ้นเอามีเสียงหัวเราะด้วยคุณผู้ชม
เพราะว่าเมื่อเช้าช่วงสายหน่อยประมาณสิบเอ็ดโมง

ก็มีแกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
นี่เลยค่ะคือนายพระฤทธิวารักษ์หรือว่าเพนกวิน
ก็มารายงานตัวต่อพนักงานสอบสวน
อันนี้ไม่ใช่เรื่องของการชุมนุม สิบเก้า ยี่สิบ นะ
เป็นเรื่องของการชุมนุมปราศัยหน้ากองบัญชาการทหารบกตั้ง
กองบัญชาการกองทัพบกตั้งแต่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา
ทีนี้เนี่ยนักข่าวก็ไปรอสัมภาษณ์
เพราะว่าพอตรวจสอบเมื่อเช้าที่ท้องสนามหลวงหมุด

เพนกวินเขาก็พูดถึงเรื่องนี้

บอกทั้งเรื่องการทำบุญเรื่องของการแจกไฟล์เอาเรื่องคำสาบแช่ง

ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เออ
อะงั้นเดี๋ยวให้ฟังเสียงเพนกวินเลยค่ะ
ครับ ว่ามันจริงไหมที่ผมพูดเนี่ย ก็ถือว่าทำบุญทำทำบุญทำทานให้สรรพสัตว์นะฮะ
ก็คือผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องนี้
เพราะหมุดเนี่ยมันไม่ได้ปักไว้แค่ที่พื้นสนามหลวง

เดี๋ยวทางเราก็จะแจกแบบนะฮะ
แจกแบบของหมุดแจกไฟล์แจกไฟล์แบบหมุด
ทุกคนสามารถไปเอาไปหล่อได้

เพราะว่าพ่อพรามของเราพ่อหมอของเรา
ได้ลั่นวาจาไว้แล้วนะฮะได้ทำพิธีไว้แล้วว่า
ผู้ใดที่ถอดหมุดนี้ไป
ทั้งคนถอดและคนสั่ง

มีลาภไม่เสื่อมลาภเสื่อมฐานันดร

รวมถึงเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ

ตอนที่ปักหมุดเมื่อวานตอนเช้าแล้วล่ะ

ส่วนเรื่องของอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือเรื่องของการที่จะถูกกรมศิลปากรฟ้อง
ใช่ค่ะเรื่องของการบุกรุกโบราณสถาน
คือเรื่องนี้เนี่ยเพนกวินไม่ได้มองว่าเป็นการทำลายโบราณสถานนะ
เพราะว่ามองว่า ตรงนี้สนามหลวงตรงนี้เป็นสถานที่ที่ประชาชนทุกคน
สามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ได้
แล้วพื้นปูนพื้นปูนซีเมนตรงที่มีการไปเจาะเป็นสี่เหลี่ยม
แล้วก็ปักหมุดคณะรัศดรเนี่ยนะคะคือเพนกวินบอกว่า
ตรงพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่โบราณวัตถุ
ก็มีการสร้างใหม่สามปีเท่านั้นเองก็เลยมองว่าไม่ใช่โบราณสถาน
จากเพนกวินที่ไปรายงานตัวต่อพนักงานสอบสวน
คนที่ไปพร้อมกันอีกก็มี นายอานนท์นำพาด้วยนะ
ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในร่วมที่ทำพิธีฝังหมุดคณะราษฎรปี หกสาม เนี่ยนะฮะ
ก็เปิดเผยนะครับกรณีที่หมุดดังกล่าวหายไป
บอกว่าทางแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม

สถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามในวันนี้เหมือนกัน
เพื่อให้ตำรวจดำเนินการหาตัวคนร้ายที่ขโมยหมุดไป
ตอนที่ฝังลงไปก็ไม่คิดว่าจะมีใครขโมยหรอกนะครับ
นี่ทนายอานนท์บอกแบบนี้
มันเป็นของทุกคนเป็นของสาธารณะ
ถ้ามีคนมาทำลายเราก็แจ้งความ
แต่สิ่งที่สำคัญก็อย่างที่เพนกวินพูดแหละ
สาบแช่งอะไรกันไว้พ่อหมอของเพนกวิน
พ่อหมอที่ทำพิธีสาบแช่งอะไรกันไว้
ก็ว่ากันไปตามคำสาบแช่งนั้นด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งที่นักข่าวก็ต้องสัมภาษณ์
เรื่องเกี่ยวกับการนัดชุมนุม ยี่สิบสี่ กันยายนนี้
ที่หน้ารัฐสภาเกียรติกาย
ซึ่งวันนั้นเนี่ยยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เขาก็จะประชุมกันพิจารณาร่าง
แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูลแล้วที่บอกว่า
จะมีมวลชนไปจัดกิจกรรมกดดันสวสสไม่ให้โหวตตามใบสั่งเนี่ย
ให้เรื่องนี้เนี่ยนะคะ
กิจกรรมนี้ทางด้านเพนกวินเขาก็บอกว่า
จริงมันเป็นกิจกรรมของกลุ่มเยาวชนปลดแอบ
แต่ว่าทางกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมจะไปร่วมด้วย
ทีนี้ก็ถามต่อไปถึงเอ๊ะแล้ววันที่สิบสี่ตุลาคมล่ะ
ซึ่งเพนกวินเขาบอกว่าก็เป็นการแจ้งให้ทุกคน
หยุดงานหยุดเรียนผูกโบขาว
คืออยากให้ทุกคนแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
แล้วนักข่าวก็เลยถามว่าเอาแล้ววันนั้นเนี่ยจะมีการชุมนุมใหญ่ไหม
แกนนำเขาก็บอกว่าเดี๋ยวขอแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง

สบดีที่ยี่สิบสี่กันยายนนี้นะฮะ
ตามที่เขาได้มีการลงชื่อกันไว้ในการชุมนุมวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ กันยายน
เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญร่วมรื้อร่วมสร้างร่วมร่างรัฐธรรมนูญนะฮะ
ก็จะรื้อสร้างแล้วก็ร่างใหม่
ยกเลิกอย่างเช่นมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คำสั่งคสช.
แล้วก็มาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองที่มาของนายก
แล้วก็ห้าแก้ไขที่กลุ่มเยาวชนปลดแอบ

อย่างเช่นเรื่องของกรณีนายกคนนอก
เรื่องของการจัดตั้งสสรและสภาร่างรัฐธรรมนูล
แล้วก็เรื่องของสวด้วยนะครับ
ก็นี่เป็นสิ่งที่สำคัญในการที่ต้องจับตามองไปนะฮะ
แต่ถามว่าหมุดหมายที่หายไป
สรุปแล้วใครเอาไปหรือเมื่อไหร่เอาไปไหน
เรื่องนี้ดิฉันเชื่อว่าหลายคนก็รอคำตอบ
ติดตามข่าวกันมาตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าแล้วนะคะ

คืบหน้าวันนี้ช่วงสิบโมงที่ผ่านมา
ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือว่าบชนเนี่ย
ทางด้านพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัย
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็ได้พูดถึงกรณีนี้นะ เอางี้

อบอกแหละว่าหมุดไม่ได้หายไปไหน

บอกว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่กรมศิลปากรกรุงเทพมหานคร
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสนชนะสงครามเนี่ย
ลงพื้นที่พร้อมกับตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
แล้วเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้รื้อถอนหมุดนี้
ส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนสนชนะสงคราม

ตามพรบโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปะวัตถุ
และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติปี ศูนย์สี่
สรุปแล้วคือเขาจะแจ้งความที่
กับคนที่เกี่ยวข้องจะดำเนินคดี
ซึ่งหมุดไม่ได้หายไปไหนเจ้าหน้าที่ไปถอดเอง อืมนะฮะ
ขณะที่นายแพทย์ตุลสิทธิสมวงแก่นำกลุ่มเสื้อหลากสี
ก็จะนำคณะผู้แทนประชาชนไปพบกับภูมิกับการสถานีตำรวจ

เพื่อแจ้งความดำเนินคดีต่อแก่นำผู้ชุมนุมและผู้ประสัย
ในฐานความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ด้วย
แล้วก็จับตามองไปที่คุณศรีสุวรรณจัญญาด้วย
ที่จะเข้าแจ้งความกรณีผู้ชุมนุมบุกรุกโบราณสถานด้วย
สรุปกันนิดนึงว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ก็คือกรมศิลปากรเข้าแจ้งความผู้ชุมนุมในข้อหา
ทำให้เสื่อมค่าแล้วก็ทำลายโบราณสถาน
แล้วก็อีกข้อหาหนึ่งก็คือบุกรุกทำให้เสียหาย
จากกรณีการชุมนุมวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ กันยายน
ส่วนแกนนำของผู้ชุมนุมนะฮะก็สรุปออกมาให้สัมภาษณ์ออกมา
บอกว่าหมุดหายไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะแจกแบบพิมพ์
แจกไฟล์เลยเนี่ยให้ไปหล่อหมุด
แล้วก็จะไปปักที่ไหนอีกหลายพื้นที่ในกรุงเทพ
แล้วก็ในส่วนของรองพบชนก็เฉลยแล้ว
ว่าจริงแล้วหมุดถูกถอดไปเพราะถูกแจ้งความอยู่

เราดูทางด้านของนายยกรัฐมนตรีกันบ้าง

จ้ะ จ้ะ เออ นะฮะแล้วก็เอาเสียงแรกที่เราจะให้ฟัง
ก็คือเสียงของการขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคน
ที่ทำงานด้วยความเสียสละอดทนอดกลั้น
ทำให้บ้านเมืองกลับมาสงบสุขแบบนี้
จากกรณีการชุมนุมเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ฟังเสียงของนายยกรัฐมนตรีในช่วงนี้หน่อย
ฮะ ก็ยินดีครับที่ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับบ้านเมืองสู่ความสงบสันติอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับที่ทำงานอย่างเสียสละและผู้อดทนอดกลั้นนะครับขอบคุณทุกฝ่ายนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับบ้านเมืองสงบอย่างนี้มันก็สามารถจะแก้ปัญหาอะไรได้หลายอย่างไปด้วยกันนะครับก็ฝากไว้ที่ประชาชนด้วยนะครับชาติ
พระมหากษัตริย์เป็นสมาชิกของคนไทยทั้งประเทศ

หรือว่าถ้าฟังไม่ชัดเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังอีกทีนะฮะ

ก็บอกว่าสถานการณ์การชุมนุมที่ผ่านมา
ต้องขอแสงความยินดีที่ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
บ้านเมืองกลับสู่ความสงบเรียบร้อยสันติอีกครั้ง
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทำงานอย่างเสียสละอดทนและอดกลั้น
บ้านเมืองสงบสุขอย่างนี้ก็สามารถจะแก้ไขปัญหาได้หลายอย่างไปด้วยกัน

เป็นหลักสำคัญยิ่งของคนไทยทั้งประเทศ
แล้วก็เมื่อกี้ผู้สิทธิ์ข่าวพยายามจะถามนะว่า
เขามีการประกาศเคลื่อนไหวกันอีกครั้ง

พลเอกประยุทธ์กล่าว
แต่ว่าเสียงมันเบาไม่ค่อยเข้าเสียงในไมค์แล้วนะ
บอกว่าก็ติดตามตอนต่อไปนะครับ
เมื่อผู้สื่อข่าวพยายามจี้ถามอีกว่าการปักหมุดคณะราษฎร สองพันห้า

นะครับพลเอกประยุทธ์จันโอชา
กล่าวเพียงสั้นว่าจ้ะ จ้ะ

หรือว่าจะดำเนินการอะไรต่อไม่ใช่นะฮะ